สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือภาพของพายุฤดูร้อน
ที่พัดเข้าถล่มประเทศไทยนะคะ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดต้องระวังกันด้วย
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

จะเป็นแบบนี้ไปอีกสองวันค่ะ
จะมีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องเตรียมเฝ้าระวัง

มีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย

พิศนุโลกพยาวตากน่านกำแพงเพชร
แพร่พิจิตรลำพูนเพชรบูรณ์ลำปาง
ภาคอีสานมีจังหวัดเลยมุกดาหารหนองบัวลำพู
มหาสารคาม อุดรธานี ร้อยเอ็ด
หนองคาย ยโสธร บึงกาฬ อำนาจเจริญ
สกลนคร นครราชสีมา นครพนม บุรีรัมย์
ชัยภูมิ สุรินทร์ ขอนแก่น ศรีสะเกษ กาฬสินธุ์ อุบลราชธานี
ภาคกลางมีนครสวรรค์อุทัยธานี
ลบบุรี กาญจนบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท
สมุทรสาคร อ่างทอง สมุทรสงคราม สิงห์บุรี ราชบุรี
พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกมีนครนายกชนบุรีปราจีนบุรี
ระยอง สระแก้ว จันทบุรี ฉะเชิงเทราและตราดค่ะ
พายุฤดูร้อนนะคะเป็นพายุที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ที่มีความร้อนอบอ้าวค่ะ
มีลักษณะเป็นหย่อมนะคะมีบริเวณกว้างและมีลมกระโชกแรงร่วมด้วย
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณผู้ชมต้องหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง
และใต้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
และนี่คือความปรารถนาดีจากรู้ก่อนร้อนหนาว
ส่งไปหาคุณผู้ชมให้ผ่านพ้นพายุในครั้งนี้ไปได้ค่ะ